มันจะมีเหมือนเป็นกรอบเล็กสี่เหลี่ยมอยู่ด้านบน

ใครไม่รู้เอาของแข็งฟาดเข้าไปที่หัวหัวแตกเลือดอาบเลยนะคะ
แต่หนุ่มวินคนนี้เขาพกคัตเตอร์มา ก็ชักคัตเตอร์ออกมา
แล้วก็แทงสวนกลับกันไปมาตอนนี้ก็บาดเจ็บสาหัสกันไปทั้งคู่
หนุ่มวินเนี่ยก็พยายามลากร่างตัวเองทั้งที่เลือดท่วมนะคะหัวก็แตกเนี่ย
มาโรงพักเพื่อมาแจ้งความค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นข้างตลาดวัดศรี
ในตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
นายทิติเครื่องต้นวัยยี่สิบเก้าปีหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะคะ
มาแจ้งความที่โรงพักพานทองในสภาพนี้เดินก่อกระเพลกจะไม่ค่อยไหว
เลือดก็อาบหัวก็แตกแต่ก็ต้องมาแจ้งความค่ะ
มีบาดแผลฉีกขาดและแตกตามแขนและลำตัวด้วยเขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายร่างกาย
ว่าที่เกิดเหตุอยู่ตรงไหนเป็นอย่างไร
ก็เห็นว่ามีร่องรอยการต่อสู้
แล้วก็มีรอยเลือดหยดเป็นทางด้วย
พอแจ้งความแจ้งความอะไรเสร็จ
ตำรวจก็พามาส่งโรงพยาบาลนะคะที่โรงพยาบาลพานทอง
สักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล
แจ้งไปที่ตำรวจค่ะบอกว่ามีผู้ป่วย
เป็นผู้ที่ถูกมีดกรีดที่ใบหน้าและศีรษะ

อาการสาหัสมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเหมือนกัน

ทราบชื่อผู้ป่วยรายนี้ก็คือนายมาโนธมังกรอายุสามสิบปีค่ะ
ตำรวจก็อายัดตัวไว้แล้วก็สอบถามถึงสาเหตุว่า
อ้าวไหนเล่าซิไปทำอะไรมาถึงโดนแบบนี้
ฟังของฝั่งนายทิตินายทิติก็เล่านะคะว่า
อยู่มีคนเอาของแข็งไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ย
ฟาดเข้าไปที่หัวของเขาเต็มแรงเลย

ก็เห็นว่ามีผู้ชายคนนึงยืนถือแป๊บเหล็กอยู่ด้านหลัง

ก็เลยควักคัตเตอร์ออกมาแล้วก็ต่อสู้กัน
วัดแกว่งไปมาโดนทั้งหน้าโดนทั้งหัว
ของผู้ก่อเหตุหลายแผล

เขาก็รีบกระโจนขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของเขา

เขาเลยตัดสินใจขี่รถมาที่โรงพักพานทองนี่แหละ
ผู้ก่อเหตุถึงได้หลบหนีไปคนละทาง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบทั้งสองฝ่ายเลย
ตอนนี้ได้ฟังเรื่องของฝั่งนายทิติคนนี้หนุ่มวินแล้ว
เดี๋ยวต้องรอสอบสวนของทางฝั่งนายมาโนธด้วยนะคะ

ฟังทั้งสองฝ่ายจะได้รวบรวมข้อมูลและหลักฐานและสอบสวน
จะได้รู้ว่าคดีนี้เรื่องจริงเป็นอย่างไร
แล้วก็จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วย ครับ